มาหาเรื่องญาติก่อนเขาก็หนีจนไม่รู้จะหนียังไงแล้ว
สุดท้ายยิงสวนเลยค่ะรัวไปห้านัดตายคาหน้าบ้านแบบนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะเมื่อเช้านี้เองนะคะ
อยู่หลังวัดบางนางในอำเภอพานทอง

ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้น
ผู้ตายชื่อว่านายวิวัตรอำภัยหรือในดุกอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
มือขวาเขาเนี่ยมีดทำครัวหกนิ้วยังคาอยู่เลยค่ะ
สภาพศพถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอ
เหนือศอกขวาหนึ่งนัดใต้ข้อศอกหนึ่งนัด
ราวนมขวาหนึ่งนัดหน้าอกหนึ่งนัดแล้วก็หน้าท้องอีกหนึ่งนัดรวมห้านัดนะคะ
ปืนก็คือขนาดเก้ามอมอ
คนก่อเหตุเป็นญาติห่างกันที่บ้านอยู่ติดกันนี่แหละค่ะ
ชื่อนายอภิษฎวิลัยเลิศหรือว่านายโดดอายุสามสิบห้าปี
ก่อเหตุเสร็จก็หนีไปเลยนี่คือในโดดนะคะ
ทีมข่าววันนี้ก็เลยลงไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ไปดูพื้นที่เกิดเหตุก็ปรากฏว่า
ทางครอบครัวก็มีการล้างคราบเลือดกันไปออกไปหมดแล้ว

ได้คุยกับนายชัยวัดวิไลเลิศอาของผู้ก่อเหตุก็คือในโดดอาของในโดดนะ
ก็บอกว่าโดดกระดูกอะดุคือคนตายนะคะ

ก่อนเกิดเหตุตีห้าครึ่งโดดทักแชทมาหาอาแล้วล่ะ
บอกไม่ไหวแล้วอะอาดุมาอีกแล้ว
มันมาด่ามาหาเรื่องถึงหน้าบ้านเลยเอาไงดี
อาก็แนะนำบอกเออโดดใจเย็นนะ
และอาก็ไปหาไปหาโดดที่บ้าน
ไปถึงโดก็ปรึกษาเลยว่าเอาไงดีอะอาผมก็ไม่อยากแจ้งความก็ญาติกัน
หนีไปที่บ้านญาติที่อยู่ห่างกันไปยี่สิบเมตรหลังบ้านชนกัน

ดุก ดุกไม่เลิกราดุกคนตายก็ยังถือมีดวิ่งตามมาอีก
ถามโดดว่ามึงต่อยกับกูไหม
ดก็เลยถามกลับว่ากูไปทำอะไรให้มึง
ไม่ทันขาดคำดุกวิ่งปรีเข้ามาหาโดดเลยนะคะ
ถือมีดมาเตรียมที่จะแทงนี่คำกล่าวอ้างของของอากระโดดนะ
โดดเลยตัดสินใจยิงใส่ดุกไปห้านัดแล้วก็หนีไป
ฉันจะไม่ไหวนะนู่นนี่นั่นบอกเออมึงใจเย็น
เดี๋ยวกูถึงแล้วคุยกันผมก็รีบเข้าบ้าน
พอมาถึงผมก็บอกว่าผมก็พิมพ์ไปว่าเออกูถึงแล้วมึงออกมา
เขาก็ออกมาจากบ้านเขามาหาผมเพราะมันซึ่งไม่ไกล

ไม่อยากมีเรื่องไงก็เลยจะไปแจ้งความ
อยากให้ตำรวจเข้ามาไกลเกลี่ยดูแลอะไรอย่างนี้บ้าง
ออกไปครึ่งทางก็คุยกับแม่ผู้ต้องหา
ว่าผมรู้จักกันมาตั้งแต่เล็กโตมาด้วยกัน
ผมบอกว่าจุกก็สงสารมันลองคุยกันก่อนไหม

ผมก็กลับมา แล้วผมก็กลับมานั่นแหละ

ส่วนแม่ของในโดดก็เล่านะคะว่า

จริงทั้งคู่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอก
แต่ว่าดุกเวลาของขึ้นมักจะเพี้ยนแล้วก็ควบคุมตัวไม่ได้
เมษายนที่ผ่านมาดุก็ยังมาทำร้ายแม่เลยนะ
โชคดีจริงตอนนั้นไฟแชคมันจุดไม่ติด
ไม่งั้นนะแม่คงไม่ได้มายืนเล่าเรื่องให้หนุ่มฟังอยู่ตรงนี้หรอก
แต่มีแผลจากการแพ้น้ำมันอยู่ตรงหน้าอก

แจ้งความด้วยหนีไปอยู่บ้านน้องชายเลย
ทีนี้เพิ่งกลับมาได้ไม่ถึงเดือน
ดุก็มาอีกแล้วหาเรื่องทุกวันเลย

ลูกแม่ก็เลยต้องยิงป้องกันตัวไป
ยายก็กลัวนะ
เพราะว่ายายเป็นอย่างนี้มาอยู่สามเดือนฝ่าแล้ว
บ้านอยู่ก็เนี่ยมีประตูอย่างนี้ต้องปิด
ต้องปิดบ้านไว้กลัวว่าวันใดเขาหลุด
เขาเดินเข้ามาแล้วยายจะลำบาก

ก็น้ำมันเขายังลาดแล้วเขายังค้ำคอยาย
ไม่ได้ด่าหรอกเขาด่าตั้งตอนคืนตีสองตีสาม
เขาก็จะด่าว่าอยากเจอหมาโดดหมาหมา

เขาเดินถือมีดมานะ

แต่จริงแล้วมันไม่มีอะไรกันนะ
แต่เด็กมันติดยามันหลุดยา
ซึ่งทางด้านเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุ

ก็บอกได้ยินแล้วอยู่ในห้องวันนั้นอยู่บ้าน

พอเสียงปืนเงียบลงป้าก็ออกมาดู
ก็เห็นดุกมันนอนตายอยู่หน้าบ้านแล้วอะ

ของคนก่อเหตุคือในโดดนะทั้งอา

ทีนี้มาฟังฝั่งของในดุคนตายกันบ้างไหมคะ
ได้คุยกับพี่สาวของนายดุก

ดุกเป็นคนนิสัยดีไม่ค่อยพูด
แล้วก็ไม่ค่อยหาเรื่องใครด้วย

เพราะว่าดุกก็เพิ่งออกจากคุกมาได้สองสามเดือน
คดียาเสพติดนี่แหละแล้วก็ยังไม่ได้ทำงานอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งเลย

ไม่ต้องมาขอโทษพ่อไม่ต้องมาขอขมาศพ

พ่อคิดว่าก็คงมาจากยาบ้านั่นแหละ
ไม่มีใจไม่ได้

มาศพขอโทษอะไรอย่างนี้ ไม่อนุญาต

อย่ามาดีกว่าก็มาแล้วก็ มันก็ ทำใจไม่ได้แล้วก็อย่ามา

กันพ่อรู้ ไม่รู้ผมไม่ทราบว่าผมว่าทำแต่งานผมก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรกัน โดยมากจะเป็นพวกยาบ้า อืมพวกยาบ้ามากกว่า อืม เหรอ หักหักกับเรื่องยาบ้าเหรอ

ญาติก็พาในโดดมามอบตัวแล้ว
ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ

หลายคนพูดให้ข้อมูลไปก่อนหน้านี้แหละ

เพราะว่าในดุกถือมีดพุ่งเข้ามา

แล้วถามว่าแล้วจะไปขอโทษครอบครัวในดุกไหม

ลองฟังโดดตอบนะคะ ขอโทษไหม ไม่ไม่ขอครับไม่ขอเลยครับ อันนี้ถือว่าปกป้องพ่อแม่ ครับผม
เมียได้ไหม ครับผม ครับเจอแบบนี้มาทุกวันพี่ ครับผม เขา

หนักสุดถึงขั้นแบบว่าโวยวายเปิดเพลงดัง แบบนี้เลย ครับผม
ครับ ไม่ขอโทษจริงเหรอพี่ ครับผม แล้วแล้วตอนนี้คือพร้อมรับโทษตามกฎหมายนะพี่นะฝากอะไรถึงลูกเมียไหม เอาคุยคุยกับลูกหน่อยไหมพี่คุยกับลูกหน่อยไหม

ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา